ความคืบหน้าค่ะเพราะว่าเราก็เล่าข่าวมาตลอดอาทิตย์ที่แล้ว
ฟังเรื่องนี้มันจะดูพลิกกลับไปกลับมาหน่อยหนึ่งนะคุณผู้ชม
กรณีที่ผู้ต้องหาค้ายาเนี่ยเขาไปชิงยาบ้าของกลางจากเจ้าหน้าที่
ที่เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจำได้ใช่ไหมที่เราเล่า ตามอยู่ตามอยู่
เรื่องนี้คุณผู้ชมที่มันบอกว่ากลับไปกลับมาเพราะอะไร
ฝ่ายแก๊งค้ายาน่ะเขาออกมาแล้วเขาก็มาแฉนะ
บอกว่าทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยมีการเรียกรับเงินหนึ่งล้านบาท
กับการปล่อยตัวผู้ต้องหาเฮ้ยอันนี้มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะเรื่องของการจับกลุ่มตัวเดี๋ยวเราจะให้ย้อนไปดูกันหน่อยค่ะ
ตอนที่ตำรวจตำรวจนะไม่ใช่ฝ่ายปกครองนะ
ตำรวจเนี่ยไปจับกลุ่มแก๊งค้ายานี้ ดูกันหน่อยค่ะขับรถไล่ตามค่ะ อืม
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะตำรวจเนี่ยเขาก็มีการสนที่กำลังกันทั้งกองปราบ
ทั้งสืบภาคเก้าทั้งสืบจังหวัดสงขลาไปไล่ล่าหัวโจกแก๊งค้ายาเลย
ก็คือมีนายเสริมศักดิ์ศรีสุวรรณกับนายกัมปนาทหมัดอาดัมเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นหัวโจกก็นำกำลังซ้อนแผนค่ะไปบุกชิงลูกน้อง
จากประหลัดแล้วก็อศฝ่ายปกครองที่อำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลา
คือเขาไปสืบทราบมาได้รถที่คุณผู้ชมเห็นนั่นน่ะวีออสสีขาว
คันที่ใช้ก่อเหตุอยู่ตรงอำเภอย่านตาขาวที่ตรังกำลังจะมุ่งหน้าไปเลยไปพัทลุง
ทีนี้พอรถเนี่ยลงจากเขาพับผ้าตรงรอยต่อของตรังกับพัทธลุงอะค่ะ
แบบนี้ ดูสิ พอไปชาร์จได้แล้วก็เจอเนี่ยค่ะ ครับ
เป็นยาบ้าของกลางที่ว่าเนี่ยนะคะแล้ว
คดีนี้ จับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วห้าคน ห้าคนนี้คือเสริมศักดิ์ศรีสุวรรณกับ อืม
กัมปนาศหมัดอาดัมหรือว่าในดนอันนี้สองคนที่เราให้คุณผู้ชมดูค่ะ
ตอนที่ตำรวจจับกลุ่มตัวได้ก่อนนอกจากนี้มีนายอัฟฟานแก้วเรืองศรีหรือว่าในบิน
นายประทีบแก้วบุญขวัญหรือว่านายหลงรวมถึงนายธีรวุฒิหัวแหวนหรือว่านายเลี่ยม
แต่ว่าแก๊งนี้เขาไม่ได้มีแค่นี้นะไม่ได้มีแค่ห้าคน
เขามีแปดคนดังนั้นเหลืออีกสามคนสามคนคือใครล่ะ
ประทีปหลงบุญขวัญคนหนึ่งวรพฤษนวลละอองหรือว่าในเบ่าคนหนึ่ง
อีกคนนึงคือนายเดโชบูรเพชรหรือว่านายหนุ่มเขามีรายงานด้วยว่าสามคนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเนี่ยค่ะ
หนีไปด้วยกันแต่เขาติดต่อแล้วนะเดี๋ยวจะมอบตัวกับตำรวจกองปราบ
แล้วก็จะมีปืนพกสั้นของเจ้าหน้าที่ที่ชิงไปด้วยตอนแรกมันมีข่าวไงว่าเขาชิงปืนของเจ้าหน้าที่ไปห้ากระบอก
เอาโทรศัพท์มือถือไปแล้วก็เอายาบ้าไปสองหมื่นเมตรใช่ไหมทีนี้สามคนที่เหลืออยู่ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ค่ะ
เห็นว่าวันนี้น่าจะเข้ามอบตัวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอตามข่าววันนี้ได้เลยนะคะ

นี่แหละน่าสนใจตั้งใจฟังดี ปรากฏว่าผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมเนี่ยเขาซัดทอดอะคุณผู้ชมครับ
เขาซัดทอดว่าประหลัดและอศเรียกรับเงินหนึ่งล้านบาท
แล้วก็มีการต่อรองไม่หนึ่งล้านบาทนะเหลือสามแสนบาทก็ได้
หรือไม่ก็เอาเป็นยาบ้าร้อยมัตต์หรือไอซ์สิบกิโลกรัม
อย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อจะแลกตัวกับผู้ต้องหา
แบบนี้มันมีแต่ในหนังเปล่าดอม

ล่าสุดมีรายงานว่าศาลจังหวัดสงขลาได้ออกหมายจับทั้งประหลัดและอส.
ทั้งหกนายแล้วครับ ซึ่งก็เป็นในชุดปฏิบัติการปราบปรามยา นี่ไง
เสพติดจังหวัดสงขลาหรือว่าชุดพิฆาตภัยรีนั่นแหละ

ชื่อจ่าเอกภัยรัฐแก้วมณีจำได้
หลัดอำเภอหัวหน้าชุดเลยแล้วก็มีนายหมู่เอกเฉลิมศักดิ์ทองแจ้ง
มีนายหมู่ตรีพิษณุรัตนอุไรมีสมาชิกเอกสุทธิพงศ์สุวรรณชาตรี
มีสมาชิกเลิศฤทธิ์ชัยพฤกกุลและสมาชิกอดิศักดิ์หวังนิ
ทั้งหมดนี้เนี่ย โดนหมายจับในฐานความผิดร่วมกันเป็นเจ้าพนักงาน
ร่วมกันกระทำความผิดเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
ตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบเพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง
ตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือไม่ชอบด้วยหน้าที่ และเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดครับหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริตนั่นเองฮะโอ้โหนี่ฮะ
ทีนี้ผลการสอบสวนการรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยนะคะผู้ต้องหาที่ถูกจับได้เนี่ย
เขาก็ให้การสอดคล้องกันเลยว่าชุดจับกุมเนี่ยมีการเรียกรับผลประโยชน์แลกกับเงินจริงๆแลกกับการไม่ดำเนินคดีนายธนกรสุวรรณชนะหรือว่านายโด่งเนี่ยแหละ
ที่ถูกเจ้าหน้าที่ชุดนี้จับกลุ่มแล้วเหมือนกับให้เป็นนกต่อ
ล่อซื้อเนี่ยนะคะนายธนกรเนี่ยติดต่อให้ญาติเอาตังค์ล้านหนึ่งหรือว่าจะเอายาบ้าสองมัดก็ได้
ยาบ้าเอ่อยาบ้าร้อยมัดคุณผู้ชมมัดนึงเนี่ยอะ
มันเท่าไหร่ละรวมแล้วเนี่ยสองแสนเมตร อันนี้ให้เลือกนะ ล้านหนึ่งหรือยาบ้าสองแสนเม็ดหรือไอซ์สิบกิโลกรัม
มาแลกกับตัวผู้ต้องหาเจ้าหน้าที่เขามีหลักฐานสำคัญค่ะ
ข้อมูลที่มีการเจรจาต่อรองกันผ่านทางไลน์ของผู้ต้องหา ครับ
เบอร์โทรศัพท์ที่คุยกันแล้วก็มีการนัดหมายแลกตัวผู้ต้องหาในคืนเกิดเหตุเลย
นี่แหละก็เลยนำไปสู่การออกหมายจับเจ้าหน้าที่ทั้งหกนาย
ฟังเรื่องนี้แล้วมันดูเป็นเรื่องใหญ่นะทั้งประหลัดแล้วก็ฝ่ายปกครองค่ะ
ถ้าเป็นจริงนะถ้าเป็นจริงนะ เป็นซะเองเสียชื่อ มหาดไทยดำเนินการให้เด็ดขาดนะ อืม ค่ะ
โอ้โหแล้วหลังจากนี้เนี่ยคุณผู้ชมจะได้ดูเลยนะว่ามีหลายข่าวเกี่ยวข้องกับตำรวจ
เกี่ยวข้องกับฝ่ายปกครองด้วยนะ เอามา